ด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นที่พัทยาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้มีงานเข้าดาวน์ปีใหม่นะฮะ
แถวท่าเรือที่แหลมบารีไฮ
แล้วก็มีคนไปพบศพลอยน้ำมาติดที่ท่าเรือ
ช่วงที่กำลังรอเขาดาวน์ปีใหม่เลยครับ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ

ตำรวจสพเมืองพัทยาก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีศพลอยน้ำมาอยู่ที่ท่าเรือเอ
แหลมบริหายพัทยาใต้นะครับ
ตรงจุดนี้จะมีการจัดงานพัทยาเขาดาวด้วยนะครับ

แถวนี้เนี่ยเขาจะดูพลุด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องลากศพมานะฮะ
แล้วก็เอาไปไว้ที่บริเวณแถวแถว ฝั่งด้านหลังเวทีที่จะจัดงานนะครับ
ศพเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ
เป็นผู้ชายรูปร่างผอมสวมเสื้อคอกลมสีน้ำเงินกางเกงขายาวนะครับ
คนที่มารองานเขาดาวก็ตกใจกันหมดแล้วครับ
ในตัวไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับ
ว่าจะแสดงว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใคร
เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมความปลอดภัยทางทะเล
ส่วนป้องกันภัยพิบัติสำนักประหลัดเมืองพัทยาบอกว่า
เมื่อคืนนี้ ช่วงก่อนที่จะพบศพเนี่ย
เมื่อคืนคือสามสิบเอ็ดธันวาคม
แต่ถ้าย้อนไปอีกคืนนึงนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะก็ยังมีป้ายพัทยาตรงนี้นะครับ
ติดแสงสีเอาไว้เตรียมจัดงานเข้าดาวน์

คือคืนวันที่สามสิบธันวาคมตอนสามทุ่ม
นายอภิมลสาธรกิจเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลพื้นที่แถวนี้
บอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็คือคนที่เป็นศพลอยน้ำมานี่แหละ
เดินมาบนสะพานในสภาพมืนเมา
แล้วเดินไปที่ปลายสะพานซึ่งตอนนั้นนายอภิมลกับเจ้าหน้าที่คนอื่นอื่น
ก็ได้เตือนแล้วว่าอย่าไปตรงนั้นนะ
เพราะว่าแถวนั้นมันลื่นเดี๋ยวจะตกน้ำตกท่าตกทะเลไป
แต่ผู้ตายไม่ฟังนะฮะเดินไป
ช่วงนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ต้องไปทำหน้าที่นะครับในการที่จะดูแลพื้นที่
ไปรับผู้ป่วยด้วยเพราะว่ามีการแจ้งว่ามีผู้ป่วยจากเรือ
แล้วก็ไม่ได้คิดถึงอะไรอีกนะครับ
เมื่อคืนนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมถัดมาอีกหนึ่งวันหนึ่งคืน
ตรงกับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีเรือผู้โดยสารขนาดใหญ่มาจอดเทียบท่า
จุดนี้แหละฮะตอนที่เรือใหญ่มาเนี่ยคงจะเกิดคลื่น

ก็เลยทำให้มีศพลอยออกมาจากใต้สะพานนะฮะ
คงจะถูกน้ำซัดออกมาจากคลื่นที่กระทบจากเรือใหญ่ที่เข้ามา
เขาก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยในการลากศพขึ้นฝั่ง
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
ชายคนนี้เขาเดินเข้ามาคือช่วงเป็นช่วงที่
นักท่องเที่ยวกำลังทยอยเข้ามาดูคอนเสิร์ตด้วย
แล้วมาอยู่ประมาณกลางสะพานแต่ช่วงบริเวณนี้ไม่มี
เขาเดินเซเข้ามาประมาณเหมือนอาการเมา
เป็นอาการมืนเมาเดินเข้ามาเสร็จ ก็เข้าไปข้างในเนี่ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตักเตือนว่าพยายามอย่าลงบันไดนะครับ
เพราะว่าบันไดมันมีความลื่นน่าจะเกิดจากอาการเมาครับ
เพราะว่าตอนที่เขาเข้ามานี่คือเราเห็นแล้วว่าเมา
มีอาการมืนเมาอยู่แล้วเดินเดินเซครับ

ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะ
เอกสารในร่างกายก็ไม่มีถ้าท่านคิดว่าเป็นญาติของท่าน
ถ้าศูนย์หายไปหรือว่าจะเป็นศพที่ลอยน้ำที่ท่าเรือ
แหลมบริหายติดต่อตำรวจสพเมืองพัทยานะครับ